ซึ่งฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือก็ทำให้
หลายจังหวัดนอกจากที่จังหวัดน่านมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเสียหาย
โดยที่จังหวัดตากนะครับก็ต้องมีการเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
มาทำเป็นแนวเพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วนะครับ
โดยนายปิติแก้วสลับศรีผู้ราชการจังหวัดสุโขทัยสั่งการให้เจ้าหน้าที่
บริเวณถนนประเวทนครหมู่เจ็ดตำบลธานีอำเภอเมือง
หลังจากที่พบนะครับว่าพนังกั้นน้ำบางส่วนยังสร้างไม่เสร็จ

อาจจะทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองได้
โดยวางไว้เป็นสามแถวแถวละสองชั้นระยะทางประมาณห้าสิบเมตร
เพื่อแก้ปัญหาชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลาย
จากนี้สั่งการให้เร่งพร่องน้ำในแม่น้ำยม
โดยเปิดประตูระบายน้ำสองบานที่บ้านหาดสะพานจันทร์

และเปิดประตูระบายน้ำห้าบานที่บ้านยางซ้าย
ตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองเพื่อเร่งระบายน้ำ
ออกไปสู่ทางตอนใต้ของจังหวัดให้มากที่สุด
เนื่องจากว่าจะมีมวลน้ำขนาดใหญ่ไหลมาที่สุโขทัย
ซึ่งคาดว่าจะมาถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็ได้เข้าไปตรวจสอบสภาพถนนสายแม่สอดแม่ตาว
หลังจากที่ถูกน้ำท่วมพร้อมกับสั่งให้เจ้าหน้าที่
นำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งเพื่อเร่งระบายน้ำ
พร้อมกับเตรียมให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนที่โรงเรียนบ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด
ที่อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเมยก็ต้องรีบปล่อยนักเรียนกลับบ้าน
เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำเมยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ซึ่งเกรงว่านักเรียนจะได้รับอันตรายจากเหตุน้ำท่วมฉับพลัน
ส่วนทหารจากมณฑนทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จังหวัดเชียงราย

กองกำลังผาเมืองก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือน
ของชาวบ้านนางแลในหมู่เจ็ดตำบลนางแลอำเภอเมือง
และบางหลังที่อยู่ติดกับลำห้วยนางแล

เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลนางแหล่จึงนำดินมาถม
เพื่อป้องกันบ้านซุดตัวลงลำห้วยครับ